เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม

หึงกันแล้วก็ทะเลาะกันสุดท้ายยิงใส่
แล้วก็แฟนสาวเนี่ยอุ้มลูกอยู่
เด็กผู้ชายอายุหนึ่งขวบสองเดือน
คุณยิงเขาทั้งที่เขากำลังอุ้มเด็กอยู่เนี่ยนะคะ

เด็กก็ถูกถูกยิงไปด้วย

เราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ในตำบลดอนขมิ้นอำเภอธามกา

ไปคุยกับพี่สาวของผู้บาดเจ็บนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายวิทยาอาจปรักษาเป็นแฟนของน้องสาว
เป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
นายวิทยามาหาน้องสาวที่บ้าน
ตอนนั้นเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็เลยคาดว่าปมก่อเหตุเป็นเรื่องของความหึงหวง
เดี๋ยวเราเล่าเหตุการณ์โดยใช้ภาพเป็นกราฟิกนะคะ
คุณผู้ชมจำลองเหตุการณ์คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพชัดเจนว่า
พฤติการของคนก่อเหตุเป็นลักษณะไหนยังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
นายวิทยาขับรถกระบะมาหานางสาวสิริพร
ซึ่งเป็นแฟนที่บ้านจะพาออกไปกินข้าว
แต่พอมาถึงนางสาวสิริพรบอกกับนายวิทยาว่า

ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
นิสัยที่นายวิทยาเป็นคนขี้หึง
หึงหวงก็เลยตีความว่านางสาวสิริพร

แล้วนายวิทยาจับได้ว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่สิบพฤศจิกายนเนี่ย
นางสาวสิริพรไปเที่ยวสถานบันเทิง

นายวิทยาพูดขึ้นมาว่า

จะกลับมาจบเรื่องทั้งหมด
หลังจากนั้นนายวิทยาก็เดินกลับไป
ขับรถกระบะแล้วก็ออกไป
บ่ายสามโมงนายวิทยากลับมาอีกค่ะ
คราวนี้ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาแทน

แล้วก็เดินปรีเข้าไปคุยกับนางสาวสิริพร
แล้วก็ด่าทอในลักษณะหึงหวง

นางสาวสิริพรอุ้มลูกชายของตัวเอง

นายวิทยาเดินตามเข้าไป
แล้วก็ขอดูสร้อยคอทองคำ
บอกว่าซื้อให้สร้อยคออันนี้อยู่ไหน
ระหว่างถามนายวิทยา
ขึ้นลำกล้องปืนไว้แล้วด้วยค่ะ
เป็นลักษณะเหมือนกับขู่ตอนแรกขู่ก่อน

นางสาวสิริพรก็ยืนยันว่าไม่ให้ดูสร้อย

แล้วก็ทะเลาะกันต่ออีกพักหนึ่งนะคะ
นายวิทยาก็เข้าไปนอนในห้อง
นางสาวสิริพรก็ไปซื้อส้มตำมานั่งกินกับพี่สาวหน้าบ้าน
ตอนนั้นนางสาวสิริพรก็อุ้มลูกชายตัวเองอยู่ด้วย

นายวิทยาออกมาจากห้องนอน
แล้วก็กลับมาถามเรื่องเดิมอะ ถามเรื่องสร้อยทองอีก
คราวนี้ นางสาวสิริพรก็ไม่พูดไม่ตอบอะไรเลย
แล้วก็บอกแค่ว่าขอตัวไปซักผ้าหลังบ้าน

แล้วก็พูดว่าถ้ามาคราวหน้า
นางสาวสิริพรก็ทำลักษณะเหมือนแบบไม่สนใจ
นายวิทยาก็เลยใช้ปืนนี่แหละค่ะยิงเลยนะคะ
ยิงใส่นางสาวสิริพรไปหลายนัดเลยคุณผู้ชม

เขาก็ล้มลงไปจมกองเลือด
นายวิทยาก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยค่ะ

กูจะไม่ได้มาขึ้นลำอย่างเดียว

แล้วทีนี้เขาก็เดินไปประมาณรถอะ
แล้วเขาเห็นน้องหนูแบบเหมือนทำหน้าไส้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยยิงเขาเลยนัดหนึ่ง

เออทีนี้ก็แบบก็แบบคือจะหยิบรถแล้ว
จะหยิบรถแล้วก็เหมือนเห็นน้องหนูแบบทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เขาก็เลยยิงเข้าไปเลยนัดหนึ่ง
แล้วทีนี้เพราะเหมือนนัดนั้นเหมือนเขากำลังคิดคิดอะไรอยู่แล้วเนี่ย
เขาก็รัวเลยจากนั้นก็ยิง

ตรงเนี้ยอ่ามามาโดนตรงนี้ตรงนี้

ใช่ เพราะว่าน้องหนูล้มตรงนี้เลย ตอนที่เราคุยกัน
นั่งนั่งนั่งนั่งอย่างพี่อย่างเงี้ย
แล้วก็ล้มลงไปเลยทางลูกพอนั่งกอดลูกอยู่
แปลว่าทั้งแปดนัด ตัวอิ๋วเขาไม่ได้วิ่งหนี
ไม่ได้วิ่งเลยเพราะพอแบบโดนยิงนัดแรกก็คือล้มเลย
ล้มแล้วก็คือซ้ำซ้ำอย่างเดียว
เขาเป็นคนชอบแบบขุดเรื่องเก่ามาทะเลาะ
พอพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้วนไปวนมาก็จะแบบ
หึงหึงเขารักเลิกกันมาหลายครั้งแล้วอะ
แต่ว่าครั้งนี้ก็คือ หึงหึงมาก

หลังก่อเหตุในวิทยาก็หนีไปเลยนะคะ
พี่สาวเองก็วิ่งหลบกระสุน
ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วก็พาน้องสาวพาหลานชาย
ส่งโรงพยาบาลมการรักษ์ค่ะ
ก็ยิงไปหลายนัดด้วยนะครับ
ซึ่งอาการของผู้ที่ถูกยิงนะครับ
คนที่เป็นแฟนของผู้ต้องหาเนี่ยเป็นแม่ของเด็กเนี่ย
ถูกยิงเข้าไปมีกระสุนเข้าที่ราวนมขวาหนึ่งนัด
ต้นแขนขวาหนึ่งนัดต้นขาซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ที่ศีรษะด้านหน้าหนึ่งนัด
แต่โชคดีครับกระสุนมันโดนแบบถาก
นะฮะอาการตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ

เต็มเนี่ย เสียชีวิตแน่ ศีรษะด้านหน้าอย่างนี้

ถูกยิงกระสุนเนี่ยนัดหนึ่งแต่ว่าเข้าที่ก้นข้างขวา
ลุออกหน้าขาข้างขวา

ตอนนี้อาการยังสาหัส
ถูกส่งตัวไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสิริราช
เด็กอายุเพิ่ง๑ปีสองเดือนเท่านั้น

หลังจากพูดคุยกับครอบครัวผู้บาดเจ็บนะครับ
คุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังบ้านของนายวิทยาผู้ก่อเหตุ
ก็ไปตามข้อมูลของคนในพื้นที่
ก็ทราบว่านายวิทยาบ้านอยู่ที่หมู่สิบห้าตำบลทุ่งลูกนก

ไม่ไกลจากบ้านของแฟนสาวนะครับ
ไปหาที่บ้านก็เจอบ้านนะนะ
แล้วก็พบว่าบ้านของนายวิทยาเป็นร้านขายของชำ
ก็มีเพียงพ่อแม่แล้วก็ญาติญาติที่ขายของอยู่ที่หน้าบ้าน
จากการพูดคุยกับพ่อของนายวิทยายอมรับว่า

เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องลูกชายก็ไม่ได้กลับมาบ้าน
แล้วก็ไม่สามารถติดต่ออะไรได้
แล้วก็ไม่ได้โทรศัพท์มาบอกด้วยว่าไปทำอะไรไว้
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอได้ทราบข่าวก็เสียใจ
แล้วก็ไปเยี่ยมแฟนสาวของลูกชายที่โรงพยาบาล
และแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
เคยเล่าครับแต่ก็คบกันอยู่นานแล้วแล้วรู้ว่าคบแค่นั้นแหละ อืม ครับแล้วในส่วนของ การที่เขา ไป
ทำครั้งนี้หลังจากที่เขาทำเนี่ยเขาได้กลับมาที่นี่ไหมครับ?

มีการโทรศัพท์มาบอกว่าเดี๋ยวจะมามอบตัวหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่มีไม่รู้เรื่องเลย
คือตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ยังติดต่ออะไรไม่ได้
ครับก็ไปดูแลคนเจ็บไปดูแลคนเจ็บผมไป
ส่วนการติดตามตัวคนก่อเหตุนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจสพลูกแก่รวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารจังหวัดกาญจนบุรีออกหมายจับแล้ว

ตำรวจมั่นใจว่าไม่นานค่ะ

นายวิทยาไม่ได้เดินทางกลับไปที่บ้าน

ไม่ได้มีเสื้อผ้าอะไรติดตัวไป
คาดว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่กาญจนบุรี

ตำรวจบอกไม่นานได้ตัวแน่